ทุกผู้ชมครับที่เชียงใหม่นะฮะตอนนี้เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่
เดี๋ยวท่านดูหน่อยว่าท่านคิดว่าเหมาะไม่เหมาะอย่างไร
มีคลินิกเสริมความงามแห่งหนึ่งเขาเอาป้ายโฆษณาแบบนี้
มาติดตั้งโฆษณาประชาสัมพันธ์ น่าจะซื้อเนื้อที่โฆษณานั่นแหละ
กำลังจะบอกว่าดูไม่ค่อยชัดอ๋อชัดแล้วค่ะ
เป็นขนมปังเหมือนแฮมเบอร์เกอร์ยาวใช่ไหม
แล้วก็สอดไส้แฮมชีสเอาไว้ อืมค่ะ
แต่เป็นโฆษณาของคลินิกที่เป็นสถานเสริมความงามแห่งหนึ่ง
รีแพร์ รีแพร์นี่คือการอะไรการอ่า
อธิบายไหม ทำให้แบบช่องคลอดกระชับขึ้น กระชับอ่าทำให้
ใช้คำนี้แล้วกันนะของผู้หญิงใช่ ของสุภาพสตรี อ่า
ทีนี้ถ้าปกติแล้วเขามีลักษณะของเป็นข้อโค้ง
ข้อความให้ไปเสริมความงามแบบนั้นแบบนี้ของคลินิก
ก็ไม่น่าจะแปลกอะไร แต่มันมีภาพใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นรูปของหญิงสาวหรือผู้ชงผู้ชายที่เป็นรูปแบบคนสวยคนหล่อ
ด้านเสริมความงามก็ไม่น่าจะแปลกอะไร
อันนี้มันดันเป็นรูปขนมปังไส้แฮมชีส
แล้วมีรีแพร่ตัดแต่งแต่ง
ตรงนี้อยู่ที่ เสาต่อหม้อแยกแอร์พอร์ตถนนมหิดลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะฮะ
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็เลยแม่

แขกบ้านแขกเมืองมาเนี่ยเขาจะว่ายังไงกัน
เอาไปติดที่อื่นไหมหรือไปติดเฉพาะแบบ
คลินิกคุณไหมล่ะอะไรประมาณอย่างนี้
ทุกผู้ชมคิดเห็นอย่างไรฮะลองฟังชาวบ้านในพื้นที่ก่อนนะครับ แม่ว่ามันไม่สมควรติดตรงนี้ ควรจะไปติดหน้าคลินิกเขาก็พอเพราะตรงนี้แขกบ้านแขกเมืองผ่านเยอะแยะลูกเอ้ย แล้วอยากให้ทางร้านมีการแก้ไขอย่างไรบ้างครับ
ก็ต้องฟังทางฝั่งคลินิกเขาด้วยอะเนาะ
ผู้ชมฮะคือภาพนี้ถามว่ามันลามกอนาจารย์ไหมอะไรไหม
มันก็ถ้าพูดกันตรงก็มันก็ขนมปังกับไส้แฮมชีส
แต่ในแง่ของการที่จะสื่อไปถึง
ใช้คำว่าบริบทละกันเพราะว่าด้วยด้วยคำพูดด้วยตัวอักษรที่ใช้ว่า
รีแพร่ตัดแต่งแล้วลักษณะภาพเนี่ยมันมันชวนให้คิดไปถึงอย่างอื่น
คือถ้าเป็นวัตถุถามว่าผมผิดอะไรสมมุติถ้าเป็นผมนะ
ผมผิดอะไรคุณรัชพรก็นี่ขนมปังกับแฮมชีส

แต่ด้วยบริบทข้อความมันคุณไม่ได้ตั้งใจจะสื่อถึงขนมปังแฮมชีสนี่
มันสื่อไปถึงอะไรก็น่าจะรู้กันอยู่ประมาณอย่างนั้น
นี่คุณผู้ชมส่งมาแล้วค่ะบอกว่าอวสารอาหารเย็น
อวสารเลยเหรอ อวสารอาหารเย็น
สงสัยไม่แน่ใจใครทานแซนวิชอยู่หรือเปล่าต้องขออภัยด้วยนะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยถามไปที่คลินิกแห่งนี้นะฮะ
สถานเสริมความงามแห่งนี้ได้คุยกับผู้จัดการของคลินิกเขา
เขาบอกว่าป้ายโฆษณานี้เนี่ยเพิ่งมาติดได้สองสามวัน
เขาอ้างอย่างนี้นะผู้จัดการคลินิกแห่งนี้บอกว่า
เป็นแนวคิดของท่านประธานบริษัท อ่าประธานบริษัทเลยนะคุณอรัชพร โอ้ ค่ะ
แล้วผู้จัดการคลินิกบอกว่าถ้ามองดูแล้วเนี่ย
มันก็ไม่ได้เป็นการสื่อไปถึงการลามกอนาจารย์อะไรเลยนะ
เขาต้องการสื่อไปถึงความน่ารัก
ให้เห็นแล้วว่าเออแหมดูสิไอเดียเก๋ไก่ น่ารักจังเลย
เอาขนมปังกับแฮมชีส มามาโฆษณาอะไรอย่างนี้

คือดิฉันแค่เชื่อมโยงไปไม่ถึงคำว่าน่ารักเฉย
ไอเดียเก๋ไก่และน่ารัก
เขาบอกเขาสื่อประมาณอย่างนี้ค่ะ
อยากให้มองในแง่ที่ว่าเป็นไง
สร้างสรรค์ไหมล่ะไอเดียเก๋ไก่ไหม
คือต้องบอกแบบนี้ก่อนถ้าสมมุติว่าเป็นต่างประเทศเมืองนอก
แบบนี้มีอืมมีถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ย
คนอาจจะเก็ต อาจจะรู้สึกว่าเออมัน ครับ
เขาค่อนข้างที่จะโอเพ่นค่อนข้างที่จะเสรีอะไรแบบนี้ถูกไหมคะ
แต่สำหรับบ้านเรามันอาจจะบางทีรู้สึกมันเขิน

ที่อยู่เหมือนมาแบบโอ้โห

คือผู้บริหารทางผู้บริหารเราอะค่ะ
ค่อนข้างที่จะ brainstorm มาแล้วว่า
มันมันไม่ใช่เรื่องน่าอาย แล้วเราก็ไม่ได้สื่อลามกอนาจาร
ถ้าอย่างนั้นเราคงใช้ลูกผู้หญิงไปแล้วอะค่ะ
เรามีคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านสูตินารี

มันไม่ได้เชิงว่าจะต้องไปในทางแบบนั้น

สมมุติว่ามันลดการการที่เราหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้นนะคะ
คือมันหลายอย่างเหมือนกันนะคะเหมือนหน้าอกเหมือนกัน
อันนี้ทางผู้จัดการคลินิกเขาอธิบายมาชี้แจงมา
คุณผู้ชมถามมาดิฉันอ่านได้ไหม ว่า
บอกว่าถ้าอย่างนั้นฮอตดอก
คุณผู้ชมถามมาแบบเนี้ย คือเอามัน

ถ้าในแง่ของไอ้ตัวตัววัสดุหรือตัววัตถุหรือว่าตัว อาหาร อ่า

ถ้าเราพูดในบริบทของอาหารใช่ไหมคะ

เขาก็ใช้วิธีการแบบนี้ในการโฆษณาประชาสัมพันธ์

เพราะถ้าเอาของจริงมาโอ้โหอนาจารย์แน่นอน

ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดในแง่ของกฎหมายอะไรนะ

คือวันนี้เราก็พยายามจะถามทางเจ้าหน้าที่
เพราะว่าอันนี้มาติดในทางสาธารณะใช่ไหม

เราถามไปยังตำรวจสพเชียงใหม่

ไม่ได้อยู่ในความดูแลรับผิดชอบของตำรวจ อ๋อค่ะ
เราก็เลยเอ๊ะอันนี้มันเป็นต่อหม้อนี่ใช่ไหม
เป็นต่อหม้อของแยกแอร์พอร์ตถนนมหิดลอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
ก็เลยถามไปยังแขวงทางหลวงที่สองที่เป็นแขวงทางหลวงที่ดูแลพื้นที่ตรงนี้
หรือเปล่าจะอยู่ในความควบคุมของท่านหรือเปล่าก็ไม่รู้นะต่อหม้อตรงนี้นะ
ว่าเอออนุญาตติดตั้งป้ายตรงนี้เนี่ยเหมาะไม่เหมาะอย่างไรหรือปกติแล้วเนี่ยได้ดูก่อนไหมเขาส่งมาให้ดูก่อนหรือเปล่า
ว่าเขาจะติดรูปลักษณะอย่างนี้ แม่บังเอิญวันนี้มันวันเสาร์มันวันหยุดคุณรัชพร อืม
ไม่มีคนรับโทรศัพท์ใช่ไหมคะ ก็เลยไม่มีใครรับโทรศัพท์ก็เลยยังไม่ได้ถามกัน อื
อันนี้มันก็ต้องอยู่ที่อันนี้เราคุยกันในเรื่องของท่านรู้สึกยังไงแล้วล่ะใช่ไหม ค่ะ
เหมาะไม่เหมาะ แต่เรื่องผิดกฎหมายหรือเปล่าเนี่ย ใช่
เขาจะผิดอะไรก็เขาใช้ขนมปังกับแฮมชีสเขาไม่ได้ใช้อะไรลามกอนาจารย์อะไรนี่
ใช่ไหม ไม่ได้ไปเปิดเผย ร่างกายในส่วนไหนอะไรยังไงที่มันสื่อลามกอนาจารย์เนี่ยถ้า มันไม่ได้
ถ้าเกิดว่าทางเจ้าของสินค้าเขาจะมองอย่างนั้น
ฝั่งหนึ่งเขาก็บอกว่ามันก็คือมันคือการโฆษณาเนอะ
โฆษณามันก็คือความคิดสร้างสรรค์ในการที่เราจะสื่อภาพหรือว่าเรื่องราวอะไรให้คนเข้าใจไปถึงสินค้า
หรือว่าสิ่งที่เราต้องการจะขายอะไรอย่างนี้

อ่าแบบนั้นแต่อีกฝั่งนึงเขาก็บอกว่ามันน่าเกลียด
หนึ่งมันน่าเกลียดมันไม่เหมาะสม

แล้วบอกแล้วต่อไปนี้ใครเขาจะอยากกินขนมปังแฮมชีสอะ

อะเขาว่าอย่างงี้กันนี่เขาพูดจริงดิฉันไม่ได้